ดูความผูกพันของแม่ลูกคู่หนึ่งคุณผู้ชมครับ
ผู้เป็นแม่อายุเจ็ดสิบแปดปีป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง
ลูกชายอายุห้าสิบเอ็ดปีป่วยเป็นโรคเดียวกัน
ลูกชายบอกว่าถ้าแม่ตายนะผมจะตายตาม
มีอยู่วันหนึ่งแม่เสียชีวิต แป๊บเดียวครับ ค่ะ
ลูกชายสิ้นลมหายใจตามแม่ไปติดเลย
กลายเป็นว่าต้องจัดงานศพสองศพพร้อมกันนะที่สุโขทัย

เนี่ยฮะบรรยากาศงานศพนะที่วัดราชสัทธาธรรมหมู่เก้า
ตำบลศรีนครอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยครับ
ก็เป็นการจัดงานศพให้กับนางสุนทองใจวิสุทธิหันศาอายุเจ็ดสิบแปด

อาการสุดหนักตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน

นายอรุณเทพบุตรใจวิสุทธิ์หันศา
หรือว่าคุณอ้วนอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัวนี้นะฮะ
แล้วก็เสียชีวิตในวันเดียวกันกับคุณแม่และโรคเดียวกันคือโรคไตวายเฉียบพันธุ์นะครับ
พี่สาวของผู้ชายคนนี้ก็คือลูกสาวของคุณแม่สุนทองเนี่ยนะฮะคือนางชะดาพร
ก็บอกว่าครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องกันสามคนเธอเนี่ยเป็นลูกสาวคนโต
ส่วนอรุณเทพบุตรเนี่ยหรือว่าอ้วนเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก
ตอนเด็กเนี่ยน้องชายมีอาการป่วยอาการชักต้องกินยาตลอดมาจนโต
จนกินยามากจนเป็นโรคไตอะครับแล้วแม่เนี่ยดูแลลูกอย่างใกล้ชิด
ด้วยความผูกพันกันอย่างมากเลยแม่ลูกคู่นี้
พอโตมาแม่ป่วยป่วยหนักมากต้องนอนที่โรงพยาบาล
ลูกชายคนเล็กเนี่ยเครียดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ
กินข้าวไม่กินยาแล้วพูดประโยคนึงถ้าแม่ตายนะ
เดี๋ยวอ้วนจะตายตามแม่ไปแต่เธอเนี่ยไม่ได้ใส่ใจคำพูดน้องเท่าไห
เพราะคิดว่าน้องคงเครียดจนกระทั่งตีสองของเมื่อวาน
แม่เนี่ยสิ้นลมหายใจที่โรงพยาบาลรุ่งเช้านำศพแม่ไปที่วัด
เดี๋ยวจะเอาศพไปที่วัดนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยงานศพกัน
แต่พอไปถึงบ้านน้องชายไปเห็นน้องเสียชีวิตอยู่บนเตียง
เขามีความสัมพันธ์กับแม่ค่อนข้างที่จะ
แน่นแฟนขนาดไหนครับ ก็เขา ก็คือมีเรื่องอะไรก็
ก็จะมาระบายปรึกษาให้แม่ฟังอะไรอย่างนี้
แม่ เขาใช่แม่เขาก็จะฟังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเข้าใจกัน
สนิทสนมกับแม่เป็นพิเศษ
เป็นลูกคนสุดท้องด้วยแล้วแม่เขาก็ห่วง

เพราะว่าไปคู่เลย ซึ่งมันไม่ค่อยมีใครเป็น

ที่เขาก็รักกันมากห่วงกันมาก
สุดท้ายเป็นโรคเดียวกันแล้วก็เสียชีวิตในวันเดียวกันนะครับ

บางทีสามีภรรยาที่เขาอยู่กันมาจนแก่เท่า
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะตายตามกันไปพร้อมกันอะไรอย่างนี้
ก็เป็นลักษณะคล้ายกันแบบนี้ ใช่ก็ไม่รู้ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวหรือเปล่าเนาะ จับมือสิ้นลมกันไป
ถ้ารู้สึกว่าเออพอแล้วอะไรแบบนี้นะคะ